สันสุขพิมายร็อกเกอร์ชื่อดังของเมืองไทยวัย สี่สิบเจ็ด ปี ค่ะ
คือคุณเสกโลโซเนี่ยเขามีคดีความอยู่นะครับเป็นคดี
เรื่องของการไป ยิงปืนที่นครศรีธรรมราชนะฮะจนกระทั่งต่อเนื่องมาเป็นคดี
เรื่องของการเสพยาเสพติดต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในพื้นที่กรุงเทพที่บ้านพัก
เขาร่วมคดีกันนะครับ เรื่องเนี่ยคดีเนี่ยไปถึงศาลอุทธรณ์นะครับศาลพิพากษาจำคุกสองปีสิบ
เดือนไม่รอลงอาญานะฮะก็ขอประกันตัวยื่นดีกาสู้คดี
วันนี้สารอุทธรณ์นัดฟังคำสั่งเรื่องการจะยื่นดีกาได้หรือไม่อย่างไร
โอ้โหเช้าวันนี้ตกอกตกใจกันนะฮะคุณเขมสอน

เพราะว่าสารอุทธรณ์ท่านมีคำสั่งไม่ให้ดีกานะฮะ

เนื่องจากเห็นว่าเรื่องของข้อเท็จจริงทางคดีพฤติกรรมพฤติการของจำเลยเนี่ย

ค่ะบอกว่าเป็นปัญหาข้อเท็จจริงไม่ใช่ปัญหาข้อกฎหมาย
โอ้โหสองปีสิบแปดเดือนไม่รอลงอาญา
ก็เลยคิดว่าก็ต้องเข้าเรือนจำไปเลยหรือเปล่า
ตามคำพิพากษาของสารอุทธรณ์เพราะว่าดีการไม่ได้ไงคะ
ใช่ค่ะคือสุดท้ายเนี่ยล่าสุดนะครับ

จนศาลท่านให้ประกันตัว

การดีกาสู้คดีได้อีกทีหนึ่ง
นะฮะซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ย

เพราะว่าคุณเสกเนี่ยเขามีเรื่องของอาวุธปืนนะ
เรื่องของการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
ตรงนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะไปยื่นดีการ์ได้อีกแล้ว
แต่ต้องไปดูนะสองปีสิบสองปีสิบแปดเดือน
ว่าส่วนไหนกี่ปีกี่ปีนะ
แต่ที่ได้ออกมาแล้วมาทำเรื่อง

เป็นในส่วนของคดียาเสพติด
ซึ่งอย่างที่คุณการภรรยาของคุณเสกบอก
ว่าตรงนี้หลักฐานเรื่องของของกงของกลาง
มันจะไปสู้ข้อเท็จจริงอะไรตรงนี้อยู่
เอาเป็นว่า เสกโลโซ ได้รับอนุญาตให้ประกันตัวออกมา
เพื่อจะ ดำเนินการในเรื่องการดีกาสู้คดี
แล้วก็ออกมาเมื่อสักประมาณบ่ายสามบ่ายสี่
โอ้โหวันนี้ยี่สิบห้ามีนาคมเนี่ยความจริงพี่เสกเขามีคอนเสิร์ตนะ

นี่ก็ตกลงก็คงจะได้ไปเล่นคอนเสิร์ตวันนี้นะครับ
อันนี้ก็ออกมาเรียบร้อยเรื่องของทางศาลนะครับ
คดีความก็เดี๋ยวรอฟังกันอีกทีนึง

แต่เอาเป็นว่าโทษเนี่ยยังมีอยู่
ก็คือจำคุกสองปีสิบแปดเดือนไม่รอลงอาญา
คดีเรื่องของเสพยาเสพติดต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
แล้วก็คดีเรื่องของการใช้อาวุธปืนยิงปืนในที่สาธารณะนะฮะ
ทีนี้ค่ะคุณการวิพากรภรรยาค่ะก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมนะคะ
บอกว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
บกวนสื่อมวลชนทำข่าวอย่างมีเหตุผลและเป็นความจริง
เพราะกระบวนการยังไม่จบอย่าเพิ่งสรุปมันวุ่นวายเสียหาย
งานที่รับไว้มันก็ได้รับผลกระทบ
ก็คือตอนแรกอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปค่ะ
พอสื่อมวลชนรับทราบมาว่าไม่สามารถยื่นดีกาได้
ก็นึกว่าคุณเสกโลโซจะต้องรับโทษตามคำพิพากษาของสารอุทธรณ์
ก็ต้องเข้าเรือนจำเพราะว่าไม่สามารถดีกาได้
แต่สุดท้ายก็ได้รับการประกันตัวออกมานะคะ

ก่อนที่จะมีการนำเสนอข่าวให้รอจบกระบวนการก่อน
เพราะว่าตอนเช้าคนก็ตกออกตกใจนึกว่าต้องเข้าเรือนจำไปเลยครับ

ก่อนวันนี้ก่อนวันที่จะมีการพิจารณาคดีเนี่ย
คุณเสกโลโซมีการโพสต์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน

โพสต์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านสุขพิมาย

ก่อนนอนสวดมนต์ขอพระคุ้มครองนะคะ
บ่ายสามโมงเย็นทีมข่าวไปรอการแถลงข่าวที่หน้าบ้านของคุณเสกโลโซ
คุณเสกโลโซกำลังเตรียมตัวจะออกจากบ้านนะคะ

ทีมข่าวก็ถามพยายามจะคุย
สีหน้าจะแตกต่างกันจากตอนที่อยู่ที่ศาลนะคะ
คุณเสกก็พูดทักทายกับทีมข่าวเดี๋ยวลองดูบรรยากาศนิดนึงค่ะ
นี่ค่ะคุณเสกบอกว่าไปเล่นคอนเสิร์ตที่ลำพูน

คุณการวิพากรก็เลยเป็นผู้แถลงข่าวนะคะ
คือคุณการเขานัดนักข่าวไว้ตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ บอกเย็นๆจะแถลงข่าว ใช่
บอกว่าวันนี้ศาลท่านก็เมตตา
หรือว่าประกันตัวออกมาวางหลักทรัพย์หกแสนบาทนะคะ
ขอยืนยันว่าคดีของคุณเสกเนี่ยยังไม่จบคุณเสกจะต้องไปฟังคำตัดสินของศาลอีกนะคะ
แต่เมื่อไหร่คุณการบอกว่าตัวคุณการไม่รู้เพราะเป็นหน้าที่ของทนายความในการดำเนินการ
แล้วก็ขอย้ำว่าการไปสารวันนี้ คุณการบอกว่าเชื่ออยู่แล้วว่าคุณเสกได้กลับบ้านแน่
ไม่ถูกส่งตัวเข้าคุกแน่เพราะว่าปัจจุบันนี้คุณเสกกลับตัวกลับใจเป็นคนใหม่แล้ว
คุณการบอกแบบนี้ค่ะคุณเสกให้คำมั่นสัญญาเอาไว้ว่าจะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมาย
ไม่ทำเรื่องผิดพลาดเหมือนที่ทำในอดีตก็เลยอยากจะขอความเมตตาจากสังคมนะคะ
อย่าตัดสินคนเพียงเพราะเรื่องในอดีตเพราะว่าปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนตัวและเปลี่ยนกลับตัวกลับใจแล้ว
คุณเสกหายจากอาการซึมเศร้าแล้วด้วย ก็จากการไปศาลวันนี้นะคะ
คุณการบอกว่าก็มีสื่อบางสำนักที่รีบด่วนสรุป
ประโคมข่าวว่าเสกโลโซติดคุกสองปีสิบแปดเดือนตามคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ที่ไม่รอลงอาญา
เพราะไม่ได้รับอนุญาตให้มีการยื่นดีกาค่ะ
คุณการบอกว่าข่าวแบบนี้มันเสียหายนะคะควรจะรอให้จบกระบวนการของศาลก่อนถึงจะลงข่าวนะคะ
เพราะว่าพอมีการนำเสนอข่าวออกไป คนที่จ้างงานคอนเสิร์ต
เขาก็ตกใจเขาก็ยกเลิกงานก็กลายเป็นว่าเหมือนคุณเสกผิดสัญญาไม่สามารถไปเล่นคอนเสิร์ตได้

ก็ขอบคุณศาลที่เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เมตตาแล้วก็ ท่านคงเห็นว่าไม่ใช่อาชญากรหรือมิจฉาชีพ
ไม่เคยมีคดีที่เกี่ยวกับแบบอะไรพวกนี้ จะเอาเสกโลโซไปขังในคุกเพื่ออะไร
ในความคิดพี่นะ ท่านก็เลยอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวมา เพื่อที่จะสู้ต่อไปในชั้นฎีกา
ก็ต้องฟังสารท่านต่อไปนะฮะเรื่องของการกระทำผิดที่สารท่านพิจารณากับการดีกาหรือว่าการกลับตัวกลับใจมันก็ต้องแยกกันเป็นส่วนไปนะ
ท่านผู้ชมครับถ้าจะดูคดีของเสกโลโซเนี่ยที่มาถึงวันนี้เนี่ยมีอยู่สองคดีสองเหตุการณ์นะครับ
ที่มารวมเป็นคดีเดียวนะครับ เริ่มจากเหตุการณ์แรกเนี่ยนะฮะนี่คือ ที่นครศรีธรรมราชนะครับ
วันนั้นยี่สิบเก้าธันวาคมปีหกศูนย์ เข้าสู่ตีหนึ่งแล้ว
ไปยิงปืนนะครับยิงปืนขึ้นฟ้าหลายนัดนะฮะ ที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ก็ถูกสพพรมคีรีเจ้าของท้องที่เนี่ยขออนุมัติศาลออกหมายจับเอาไว้นะครับ
หลังจากนั้นครับท่านผู้ชมครับพอเสกโลโซกลับมาที่กรุงเทพ
มาอยู่ที่บ้านพักนะฮะเจ้าหน้าที่ก็เข้าไป
เพื่อจะควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามหมายจับของศาล
ก็จะเป็นภาพเหตุการณ์ในบ้านพักนี่ฮะสามสิบเอ็ดธันวาคมปีหกศูนย์
ตอนไปยิงปืนที่นครศรีธรรมราชเนี่ยยี่สิบเก้าธันวาคม พอเจ้าหน้าที่ไปถึงนี่
โอ้โหคุณเสกก็อยู่ในห้องไม่ออกมา ลักษณะ
เนี่ยฮะ ก่อนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะคุมตัวมาได้
ก็มีเรื่องของการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานตอนนั้นด้วย
ภาพในห้องในเหตุการณ์ในบ้านพักเนี่ยนะฮะ ในวันนั้นนะฮะ
เนี่ยฮะตรงเนี้ย
พี่รู้จักกับผมมาเนิ่นนานนะพี่อุ๊ดนะ
ใช่ไหมพี่ พี่รู้จักกับผมมาเนิ่นนานนะ
พี่วุฒิพี่พี่จำ พี่ก็จะไม่คุย พี่จำได้แบบ
พี่ให้ของขวัญวันเกิดผมมา คือพี่จำ พี่ ในความความผูกพันก็ต้องมีแต่ในการรักษากฎหมายพี่ก็ต้องทำหน้าที่
อันนี้แน่นอนสิพี่ผมบอกแล้วว่าผมไม่มีสิ่งผิดกฎหมายในบ้านผม
แล้วผมจะบอกพี่อุ๊ด รูปที่พี่ให้ผมมาวันเกิดอะ
ผมแขวนไว้ในห้องทำงานผมอยู่ตรงโน้นอะ นะพี่นะ รูปที่พี่ให้มา
พี่ฟังผมก่อนพี่อุ๊ดพี่อุ๊ด ทั้งหมายนะแล้วมีน้องอยากเจอทหารเนี่ยทหาร พี่อุ๊ดพี่อุ๊ดฟังก่อนนะพี่นะ
คราวนี้พี่ต้องฟังผม พี่เอารูปของขวัญวันเกิดพี่มาที่พี่ถ่าย

คือน้องนะถึงเรารู้จักกันแต่ถ้าน้องทำผิดกฎหมายน้องต้องฟังเจ้าหน้าที่ ก็ใช่ไง
สุดท้ายก็คุมตัวไปได้นะฮะแล้วสองเหตุการณ์เนี่ยก็รวมเป็นคดีเดียว
ก็จากศาลชั้นต้นก็มาถึงศาลอุทธรณ์วันนี้นะครับ
คุกสองปีสิบแปดเดือนไม่รอลงอาญา
แล้วคุณเสกโลโซก็ขอใช้สิทธิ์ในการขอยื่นดีการสู้คดี